ตลอดตลาด
ค่ะมาคาเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วจ้า
ไปดูกันว่าสัปดาห์นี้ราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟอง
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคุณผู้ชมมาดูราคาของปลากันบ้าง
ปลานินค่ะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
ยังไม่มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดกันต่อนะจ๊ะ